คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมว่า เจ้าของหอท่านเนี้ยเขาทำแบบเนี้ย
คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร ผู้หญิงคนหนึ่งแจ้งย้ายออกสิ้นเดือน
อืมเธอเนี่ยขนของไปแล้วครั้งหนึ่งฟึ๊บยังเหลืออีกเธอจะกลับมาเอาฮะ

แล้วข้าวของหนูอะ แล้วข้าวของหนูอยู่ไหน พี่เก็บไว้ไหนแล้วหนูจะรู้ไหม ขยะเพิ่งเก็บไปเมื่อเช้า พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ แล้วหนูทำแบบนี้หนูทำได้เหรอหนู
ของออกในวันที่พี่ไม่อยู่ เอาแล้วก็พี่ไม่อยู่ อ่า หนูก็แค่ แล้วหนูก็
คนอื่นเขาเห็นแล้วหนูผิดอะไรอะ
แล้วพี่ผิดอะไรในเมื่อหนูไม่อยู่แล้วหนูไม่ได้ติดต่อพี่มาเลย
แล้วหนูแจ้งพี่ว่าวันนี้หนูจะขนของออกนะแล้ววันจันทร์หนูอะ
ย้ายออกเลยหนูอยู่ไม่ถึงเดือนหนูเป็นคนพูดนะ
ใช่หนูอาจจะ

ของที่นี่ พี่ยกเลิกหนูตอนไหนก็ได้ และของหนูรักจะตายอะพี่เอาทิ้งได้ยังไง มันสัญญามันสิ้นเดือนก็คือ
ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยอะผู้หญิงคนนี้
คือยังไม่หมดสัญญาเช่าใช่ไหมคะ ยังไม่หมดสัญญา
เธอขนของไปรอบเดียวแล้วอีกรอบนึงเนี่ยเธอจะมาเอา ครับ
กลับมาปั๊บ เจ้าของหอเคลียร์ให้หมดแล้ว
ทิ้งไปหมดเลย ทิ้งใช่ครับ
ผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ออกมาเลยเธอคงเต็มที่แล้วล่ะ
หลังจากเจ้าของหอบอกว่าข้าวของเครื่องใช้ที่เหลืออยู่ในห้อง

ที่ไปที่มาของเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนดังกล่าวแจ้งกับเจ้าของหอบอกว่า
หนูจะย้ายออกสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่
ครับอ่านะฮะ แล้วหากไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
อาจจะขนของออกไปก่อนสิ้นเดือน
ระหว่างนั้นเธอก็ทยอยขนของออกไปสิครับ
เพราะคิดว่าหากขนรอบเดียวเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันต้องใช้รถบรรทุก
แต่ยังเหลือกระเป๋าเหลือข้าวของบางส่วนอยู่ในห้อง
ตั้งใจว่าจะกลับมาขนของเนี่ยภายหลัง
จากนั้นก็ไม่ได้กลับมาหอพักอีกหลายวัน
กระทั่งยี่สิบสองพฤษภาคมครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่ห้อง
ปรากฏว่าเข้าของเครื่องใช้หายเกลี้ยง
สอบถามเจ้าของหอพักบอกว่าเอาไปทิ้งหมดแล้ว

แต่คำพูดที่เธอบอกว่าเจ็บที่สุดคือ
พี่เป็นเจ้าของพี่มีสิทธิทำอะไรก็ได้
จะยกเลิกตอนไหนก็ยังได้
ใช่ไหมครับคุณผู้ชมผมถามค่ะนะฮะ
เธอได้ยินแบบนี้เธอร้องไห้ออกมาเลยครับ
รู้สึกว่าเจ้าของหอทำเกินกว่าเหตุนะฮะ
การที่เธอไม่ติดต่อกลับมาก็หมายความว่า

อีกทั้งกุญแจคีย์การ์ดค่าใช้จ่ายต่าง

เจ้าของหอจะยังไม่น่ามีสิทธิ

เรื่องนี้ชาวเน็ตเสียงไม่แตกครับ

ก็คือเจ้าของหอพักทำไม่ถูกต้อง

นะฮะแนะนำให้ไปแจ้งความ

เบื้องต้นผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความแล้วที่สนบางเสาธงนะครับ
เบื้องต้นให้เจ้าของหอพักชดใช้ค่าเสียหาย
ก็คือไอ้ข้าวของที่เอาไปทิ้งน่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะเชิญเจ้าของหอพักมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ